คุณผู้ชมครับเรื่องของจินตนาการที่มาควบคู่กับต้นไม้ต่อไม้
มาให้ดูกันหน่อยเพราะว่ากันว่าเห็นปั๊บเนี่ยมันรูปร่างลักษณะคล้ายกับบางสิ่งบางอย่าง
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่าเรารวบรวมไว้แล้วเนี่ยไอ้ตอไม้ที่เห็นหน้าตาลักษณะมันเหมือนกับอะไรครับ
เรื่องราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปใช้จินตนาการในการดูต้นไม้และต่อไม้ที่มีลักษณะแปลก
จะแปลกเหมือนอะไรไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่ต้นไม้ต้นนี้ชาวบ้านบอกว่ามันมีลักษณะแปลกคล้ายกับอวัยวะเพศหญิง

ต้นไม้แปลกต้นนี้ก็คือต้นมะห้าเมืองซึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่ตามพื้นที่สูงในแถบภาคเหนือ
โดยต้นมะห้าเมืองต้นนี้อยู่ในบริเวณลานจอดรถของสถาบันโฆษบาลแห่งชาติ
ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
สิ่งที่น่าแปลกใจนั่นก็คือเมื่อต้นมะห้าเมืองนี้ถูกรากของต้นไทรยักษ์โอบกอดรัดแน่นจนตาย
ก็เกิดรอยประหลาดดูคล้ายอวัยวะเพศหญิงโผล่กลางลำต้น
ซึ่งสร้างความฮือฮาให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ช้างไทยบอกว่ารอยประหลาดนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
และนักท่องเที่ยวที่มาเห็นต่างก็จินตนาการกันไป
ซึ่งบางคนก็ยอมรับว่ามองไม่ออกจริงๆเอาเป็นว่าแล้วแต่มุมมองของใครของมันจ้า
จากต้นไม้มาดูต่อไม้แปลกของหนุ่มคนนี้กันบ้าง
บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องสาธุเก้าเก้า
เห็นแล้วว้าวเลยแหละครับต่อไม้แปลกนี้
บางชิ้นดูดีก็คล้ายรูปพระพิคเนตบ้างก็ดูคล้ายเสียญพญานาค
และยังมีบางชิ้นดูเหมือนรอยพระพุทธบาทอีกด้วย
ซึ่งต่อไม้ทั้งหมดนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่บ้านเลขที่
หมู่หนึ่งตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
โดยคุณภาคินัยกันทวงเจ้าของบ้านพร้อมด้วยพี่ชาย
เล่าว่าเขากับพี่ชายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่เมื่อเกิดวิกฤตโควิดไนทีนก็ได้รับผลกระทบ
เขาจึงคิดหารายได้เสริมด้วยการเผาถ่านขาย
จึงไปเก็บเศษไม้และต่อไม้ตามที่ต่างมาเตรียมไว้
จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งเขาฝันเห็นชายชรานุ่งขาวห่มขาว
มายืนอยู่ตรงกองไม้ที่เก็บมา
แล้วชายชราก็บอกว่าจะนำโชคมาให้
โดยให้ไปรื้อกองไม้ดูก็จะเจอ
พอตื่นเช้ามาเขาจึงไปรื้อกองไม้ก็เจอต่อไม้แปลกเหล่านี้
แล้วเก็บมาบูชาและตั้งแต่นั้นมาเขาก็มีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มีการมีงานทำมีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว